อยู่บ้านเราก็ต้องระวังเรื่องของฟืนไฟด้วยนะครับ
ตรวจตราตรวจสอบก่อนออกจากบ้านด้วย
ค่ะสำหรับไฟฟ้าใครที่เปิดทิ้งไว้นะคะ
เดินดูรอบบ้านเพราะว่าเราไม่อยู่นาน
ปิดทุกดวงปิดให้เรียบร้อย
ที่เป็นแดงนะที่ขึ้นไฟแดงอยู่

ถ้าเราออกจากบ้านไปเราปิดซะทีวีนะครับ

แตนบายเราถอดปลั๊กซะนะครับ
ตอนที่เราไม่อยู่บ้านแล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัด
ป้องกันอัคคีภัยนะคะนอกจากนี้แล้ว
ทูบเทียนยากันยุงยาจุดทิ้งไว้
เพราะว่าช่วงนี้หนาวลมแรง
อาจจะทำให้ไปติดกองไฟติดมุ้ง
ขออภัยนะคะไปติดกองเสื้อผ้าไปติดมุ้ง

เหมือนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สมุทรปราการค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ระดมฉีดน้ำสกัดเปลวเพลิง
ลุกไหม้บ้านหลังหนึ่งอยู่ในซอยแบริ่ง
ใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะคะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เพราะว่าบ้านต้นเพลิงถูกไหม้เสียหายทั้งหลัง
แต่ทีนี้ไปติดสร้างความเสียหาย
ให้กับบ้านสองหลังซึ่งขนาดอยู่ด้านข้างเนี่ย

บ้านที่ติดอยู่สองข้างทางนี้นะคะ
ข้าวของแล้วก็ตัวบ้านได้รับความเสียหายอยู่ที่ชั้นสอง

เขาไปเจอว่าแมวถูกไฟคลอกตายหนึ่งตัว
บ้านต้นเพลิงเขาอาศัยอยู่ด้วยกันหกคน

เด็กที่มีอายุสี่ขวบหนึ่งคน

ทั้งหกคนทั้งหมดหนีรอดชีวิตออกมาได้

คือเป็นบ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ตัดเรื่องของไฟฟ้ารัดวงจรออกไปเลย
ทีนี้เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเกิดจากคนในบ้าน
จุดยากันยุงทิ้งไว้ก่อนนอนไง
จุดไว้ที่ปลายเท้านะคะจุดไว้ก่อนนอน
ทีนี้สะเก็ดของยากันยุงอาจจะไปติดกองผ้า

เพราะว่าพื้นนี้เป็นไม้จนทำให้เกิดเพลิงไหม้แบบนี้ค่ะ